จะไม่ใช่แค่เป็นการยกนิ้วโป้งกดไลค์แบบนี้ธรรมดา

นี่เป็นยังไงล่ะชอบหรือเปล่า
หลังจากที่เขามีการทดสอบการใช้งานใน หก ประเทศไปแล้วนะคะ
ทั้งญี่ปุ่นไอแลนด์แล้วก็สเปน
ล่าสุดบริษัทสื่อสังคมออนไลน์ยักษ์ใหญ่อย่างเฟซบุ๊กบอกเลยว่า

สามารถใช้ปุ่มแสดงอารมณ์อื่นต่อโพสต์ต่างบนเฟซบุ๊ก

ปกติเรากดไลค์เป็นนิ้วโป้งเลือกได้แล้ว
จะเลิฟก็ได้หรือว่าจะว้าวก็ได้
ไลฟ์ก็ได้ได้หมดเลยเป็นการแสดงอารมณ์ซึ่ง
รักแล้วก็หัวเราะว้าวเศร้าแล้วก็โกรธ
น่าเสียดายที่สิ่งที่หลายคนเรียกร้องอย่างปุ่มดิสไลท์

แล้วก็ยังไม่มีความรู้สึกไม่ถูกใจในฟีเจอร์
ในการแสดงความเห็นแล้วก็การแสดงอารมณ์มากขึ้น
แต่ก็ยังอยากที่จะให้การแสดงออกนั้นมีความสุภาพ
แล้วก็เคารพซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ
และบริษัทก็ทำการศึกษามาระยะหนึ่งเลย
ซึ่งบริษัทก็รับฟังความเห็นของผู้ใช้งาน
อยากจะมีทางเลือกในการแสดงอารมณ์ต่างต่อโพสต์บ้าง
ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ใหม่นี้ได้แล้ว
ส่วนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศอื่นทั่วโลก
จะได้ใช้งานฟีเจอร์ใหม่ภายในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม